กับผมนายชวนหลีกภัย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ สมาชิกรัฐสภา
ก็ได้มีโอกาสอภิปรายเป็นครั้งแรกในสภาชุดนี้
ขออนุญาตแสดงความยินดีกับท่านประธานสภา ท่านรองทั้งสองท่าน
ที่ทำหน้าที่ของผู้นำฝ่ายนิติบัญญัติ ด้วย ประชาธิปัตย์มีสมาชิก ยี่สิบห้า คน
เวลาที่จัดสรรจึงน้อยนิด แต่เราก็จัดสรรปันส่วนกัน
ขออนุญาตให้ผมได้ขอบคุณเพื่อนในพรรค ที่กันเวลาไว้ให้ผมส่วนหนึ่ง
แต่ก็ต้องกลับเรียนขออภัยท่านประธาน
ผมมีอาการหวัดลงคอมา สามสี่ วันนะครับ
ถ้ามีอาการผิดปกติในการพิปรายก็ขออภัยท่านด้วย
ในการอภิปราย นโยบายของรัฐบาลในครั้งนี้
โดยเงื่อนไขของข้อบังคับ
เราจะอภิปราย สนับสนุนหรือค้านเรื่องความเหมาะสมของนโยบาย
และความสามารถที่จะบริหารราชการแผ่นดินให้สำเร็จตามนโยบาย
ดังนั้นนอกเหนือจากความเหมาะสมของนโยบายแล้ว
ความสำเร็จก็อยู่ที่ผู้บริหารคือคณะรัฐมนตรี
ผมขอให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
นับตั้งแต่ นายก
มตรี ไปถึงคณะรัฐมนตรี
ทุกท่าน

ในส่วนของนายกรัฐมนตรีนั้น
ผมขอแสดงความยินดีกับท่านเป็นส่วนตัว
แต่ว่าผมไม่ได้รับให้ความเห็นชอบท่าน
ด้วยเหตุผล ไม่ใช่เพราะคุณสมบัติของท่าน
แต่เพราะท่านมาจากภาคการเมือง
ซึ่งเลือกปฏิบัติกับประชาชน

เพราะผมเป็นหนึ่งในสสที่ทุกข์ร้อนแทนชาวบ้าน
เมื่อครั้งที่ ภักดิ์ไทยรักไทย ถือหลักว่า
พัฒนาเฉพาะจังหวัดที่เลือกเขา

กระทบต่อความรู้สึกของคนในพื้นที่ที่ไม่เลือก

เราจะต่อสู้กับนโยบายนี้
ด้วยวิธีประชาธิปไตยอย่างไร
ก็คือการรณรงค์ประชาชนว่าอย่าเลือกพรรคนี้

พักที่กันแกล้งไม่พัฒนา
ไม่ได้ใช้วิธีรุนแรง

หรือกลั่นแกล้งด้วยวิธีอื่น
ผลของการรณรงค์ต้องกราบเรียนท่านประธานว่า
ประชาชนส่วนหนึ่งไม่น้อยเชื่อครับ
พรรคไทยรักไทยได้รับเลือกตั้งน้อยมาก

ไม่ได้เลยแม้แต่ท่านเดียวนะครับ

ท่านไม่ได้พูดแทนเลยแม้แต่ท่านเดียว แม้จะได้เสียงท่วมท้นที่อื่น
จนเกือบจะแลนด์สไลด์ก็ตาม แต่กลับเป็นไม่ได้เลยในภาคใต้
เหตุผลส่วนหนึ่งก็มาจากประชาชนเชื่อสิ่งที่กระผมและพวกรณรงค์
ดังนั้นเมื่อขอร้องประชาชนไม่ให้เลือก แล้ววันหนึ่งมายกมือ
มันเท่ากับหักหลังชาวบ้าน ทรยศประชาชน
ประธานที่เคารพครับ ผมก็เลยขออนุญาตพัก
ด้วยวิธีงดออกเสียง แต่ผมขออนุญาต
ใช้ประกาศว่า ไม่รับรอง ไม่เห็นชอบ ด้วยชัดเจน

กราบเรียนท่านประธาน แต่ผมให้ความเป็นธรรมกับท่านนายกรัฐมนตรี
นั่นเป็นเรื่องของนโยบายในอดีตที่มีผลต่อเนื่องในรัฐบาลสองชุด
กระทบต่อ การพัฒนาประเทศของภาคใต้อย่างรุนแรงเสียโอกาสอย่างมาก
ทั้งที่ความจริงจังหวัดเหล่านั้นเป็นจังหวัดที่ทำรายได้ให้กับประเทศอย่างมาก
เก็ตสงขลา สุราษฎร์ธานีกระบี่ทุกจังหวัดในฝั่งตะวันตก
และแปดจังหวัดในฝั่งตะวันออกถ้ารวบรวมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ด้วย
จังหวัดเหล่านั้นเป็นถือเป็นจังหวัดที่ทำประโยชน์ให้กับชาติบ้านเมือง
ไม่ควรจะไปเลือกปฏิบัติ และเมื่อเราเลือกปฏิบัติเราก็เก็บภาษีเขา
ไม่ได้ละเว้น อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่าไม่สามารถที่จะรองรับแนวทางดังกล่าวนี้ได้
จึงรณรงค์สู้เรื่องนี้มาตลอดในชีวิตการเมืองจนบัดนี้ครับ
อย่างไรก็ตาม ผมให้ความเป็นธรรมกับท่านนายกรัฐมนตรี
ผมว่าผมนับนายกรัฐมนตรีตั้งแต่ท่านที่ ยี่สิบเอ็ด มาถึงท่านที่ ยี่สิบเก้า

สอบ เข้มข้น เหมือนอย่างคนที่สามสิบ
คนตรวจสอบ นำประวัติ การทำธุรกิจ
นำประวัติการทำธุรกิจของท่าน มาเปิดเผย
พวกกับผมไม่มีความรู้เรื่องนี้ครับ

ผมต้องกลับขออภัย
ที่ผมไม่รู้จักท่านเชษฐาตัวจริง

ผู้บริหารอสังหาริมทรัพย์
ที่รู้จักพระคุณทองมาบอกว่า
เพราะวันหนึ่งไปฟังนายกชวนพูด
แนะนำให้ทำบ้านช่วยคนที่มีรายได้น้อย
แต่ผมไม่โอกาสรู้จักผู้บริหารอสังหาริมทรัพย์
อย่างท่านเชษฐาเพราะเป็นอีกระดับหนึ่ง
แต่นั่นไม่ใช่เป็นประเด็นประเด็นก็คือ
ผมเชื่อว่าการตรวจสอบคุณสมบัติของท่าน อย่างเข้มข้น
นั้น ถ้าผู้ตรวจสอบเขารู้ประวัติว่าท่านทำอะไรไม่ดีไว้
เช่น ระหว่างเรียนต่างประเทศ
ถ้าท่านเคยทุจริตในการสอบ
เคยลักเล็กขโมยน้อยระหว่างเรียนที่นั่น
ผมเชื่อว่าผู้ตรวจสอบเขาไม่ละเว้น
ข้อนี้เป็นประโยชน์กับท่าน อย่างไรก็ตามท่านที่เคารพครับ
เมื่อมามองมาตรฐานของพักการเมือง

ต้องยอมรับครับว่า
สิ่งที่มาตรฐานพรรคไทยรักไทยก็ดี
พรรคเพื่อไทยก็ดีเสนอบุคคลที่เป็นนายกรัฐมนตรีนั้น
ต้องเรียน ท่านประธานด้วยความเคารพว่า
ท่านเชษฐา คุณสมบัติท่าน ไม่ด้อยกว่าคนอื่นเลยครับ

คุณสมบัติของท่านไม่ด้อยกว่าคนอื่นเลย
ถ้าจะเสนอแนะก็อย่าไปล้ำเส้น

อย่าทำอะไรก็ตามที่มีปัญหาเมื่อท่านพ้นตำแหน่ง

ความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์หรือไม่

แต่สิ่งที่คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เขาตรวจสอบนั้นเป็นประโยชน์กับท่าน
ว่า ท่านสามารถที่จะชี้แจงสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้

มาตรฐานที่ เสนอมาที่ผมเรียนไปห้าท่านไม่ขอเอ่ยชื่อ
หนึ่งท่านเสียชีวิตไประหว่างรอคำพิพากษาศาลสูง
ซึ่งศาลอุทธรณ์ยืนจำคุกสองปี น่าเสียดาย ท่านถูกยึดทรัพย์
สองท่าน ถูก คดีอาญาครับ
ท่านนายกคนที่สามสิบท่านจะเจอชะตากรรมอย่างไร
จะอยู่ที่ภาคปฏิบัติท่านครับ
เราไม่อาจสามารถวัดวันนี้ได้
ดังนั้นผมจึงต้องกลับเรียนท่านประธานว่า
ของนโยบายอันเกิดจากผู้ปฏิบัตินั้น

สิ่งที่จะแนะนำท่านว่าเราจะหนี
อันนี้ก็สอดคล้องกับสิ่งที่ท่านได้แถลงไว้ใน
ผมกลับเรียนท่านประธานด้วยความเคารพว่า

ท่านได้ย้ำไว้ในตอนท้าย

จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต

ต้องขออภัยท่านที่ มีมีผู้ประท้วงข้างหน้าครับ ซึ่ง
เดี๋ยวขอขออภัยท่านท่านหยุดสักพักหนึ่งเชิญ

ท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ

สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย
อดีตสมาชิกพรรคไทยรักไทย
ขออนุญาตประท้วงท่านประธาน

ผมอยากให้การแถลงนโยบาย

ซึนามิ นายกไปเยี่ยม

อย่าพูดคุณสมบัติแถลงนโยบาย
ผมไม่อยากลุกขึ้นประท้วง

ที่ท่านพูดนั้นมันเป็นหลังไป

ผมผม ผมผม ขออภัยครับ เอาประเด็นที่ ขออนุญาต ทบทวนความจำ หน่อยนะครับ
พาดพิงถึงหรือว่าผิดข้อบังคับ

เอาเฉพาะว่าแถลงนโยบายไม่ใช่ว่า ไป ครับ ครับ
คุณเป็นนายกสองสมัยทำไมคุณไม่ทำ
ไม่ได้ครับถ้าพาดพิงไปมาเนี่ยไม่จบ
ขอขอไปด้วยคุณอดิศรครับ
ผมฟังดูแล้ว ท่านชวนยังไม่ได้ปิด ข้อบังคับนะครับ
ท่านกำลังพูดถึงเรื่องนโยบายและความเป็นไปได้
ของการที่จะสำเร็จตามนโยบายเชิญท่านชวนต่อครับ
ครับ ในข้อบังคับข้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ของรัฐสภานั้น
สมาชิกรัฐสภามีสิทธิ์ซักถามอภิปรายทั้งในทางสนับสนุนและคัดค้าน
และความสามารถที่จะบริหารราชการแผ่นดิน
ให้สำเร็จผลตามนโยบาย ความสามารถนี้มีตัวตน
ดังนั้นการพูดถึงความสามารถตัวบุคคลก็เป็นส่วนหนึ่ง
ที่จะทำให้เราเห็นว่านโยบายนั้น

นายกรรมตรีเศรษฐาครับ
เพราะว่าอย่างน้อย
ท่านได้ชี้แจงประเด็นต่าง

ข้อที่วิตกกังวลว่านักธุรกิจ
มาทำการเมือง มันจะมีปัญหาไหม

เมื่อนักธุรกิจทำธุรกิจเป็นการเมือง
การเมืองเป็นธุรกิจ มันก็เลยทำให้ความวางใจ
นักธุรกิจน้อยลงไป
ในประเทศที่มีระบบเศรษฐกิจเสรีอย่างเราต้องยอมรับว่า
บ้านเมืองเราไปได้ไกลมาก
สำคัญที่สุดก็คือนักธุรกิจ
การที่นักธุรกิจจะมาทำงานการเมืองไม่ใช่เรื่องแปลก

อย่าทำธุรกิจเป็นการเมือง
คืออย่าเอาผลประโยชน์ของธุรกิจส่วนตัวส่วนพวก

ถ้าทำวิธีนี้ไม่เพียงแต่กระทบต่อส่วนรวมประโยชน์ของบ้านเมืองเท่านั้น
แต่เพื่อนผมที่เป็นนักการเมืองติดคุกสิบคน
คนเพราะ ทำธุรกิจเป็นการเมือง
หลายคนเป็นคนดีที่ไม่ควรจะเจอชะตากรรม
แต่เพราะเกรงใจลูกพี่ก็มีอันเป็นไปอย่างน่าเสียดาย
ที่จะดำเนินการภารกิจของบ้านเมืองต่อไปในอนาคตครับผม
ทีนี้ที่ผมย้ำเรื่องการเลือกปฏิบัติ
ผมต้องกลับเรียนท่านประธานว่า

เมื่อเราได้นายกรัฐมนตรีคนนี้มา

ยังคิดว่าท่านจะมีความเข้าใจบาปบุญคุณโทษ
ท่านมาจากครอบครัวที่ดีงาม
ท่านคงรู้ว่าคนที่ถูกเอาเปรียบ

เหนือจากขัดต่อหลักประชาธิปไตยแล้ว
เราจะควรไม่ควรจะมองข้ามละเลยไป
ท่านครับ ผมเสนอว่าท่านทบทวนเหตุการณ์นี้
ตามความเป็นจริง ชดเชย
ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการที่เราเลือกปฏิบัติ
ความจริงแล้วผมไม่มาเรียกร้องท่าน

ผมเรียกร้องตั้งแต่สมัยท่านพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี
และก็ได้รับชดเชยบ้างในส่วนหนึ่ง
เช่น การปรับปรุงถนนทางที่ถูกละเลยให้ดีขึ้น

เพียงแต่เราไม่มีเวลาที่จะไปข้อมูลเหล่านั้นโดยชัดเจน
แต่เรียนท่านว่าเคยหวังพึ่งพาท่าน ดร ชัชชาติรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ท่านก็กรุณามากไปดูให้

เพราะว่ามีรัฐมนตรีคนอื่นมาดูแลว่าอย่าไปซ่อมถนนภาคใต้

ก็เลยทำให้สิ่งที่ไม่น่าจะเกิดก็เกิดขึ้นในการพัฒนาบ้านเมือง
นี่เป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะกลับเรียนว่า
ดังนั้นจุดนี้แหละครับที่ผมว่าเป็นโอกาสอันดียิ่ง
ที่ท่านนายกรัฐมนตรีจะได้ใช้วิจารณญาณของท่าน
ในสิ่งที่ผมได้กราบเรียนว่าน่าจะทบทวน ชดเชยความเสียหาย
ให้กับพื้นที่ถูกเลือกปฏิบัติ หลังสุด ผมทำหนังสือ
และบอกกล่าวด้วยวาจาถึงท่านพลเอกประยุทธ์
ว่าน่าจะชดเชยด้วยการทำถนนสายหนึ่งให้กับภาคใต้
แต่ว่านั่นแหละเวลาก็ผ่านไปท่านนายกพลเอกประยุทธ์
ท่านก็หาเสียงที่ภูเก็ตว่าถ้ากลับมาเป็นนายกอีกครั้งหนึ่ง
ท่านจะทำถนนสายใหม่คู่กับทางหลวงหมายเลขสี่
แต่ว่าท่านไม่มีโอกาสได้กลับมา
แต่สิ่งเหล่านี้ความชดเชยเหล่านี้เป็นสิ่งที่ควรจะเกิด
ผมขอกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพ
ว่าขอได้กรุณา ท่านนายกรัฐมนตรีได้ติดตามศึกษาความเป็นจริงนะครับ
ไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมดไปดูความเป็นจริงว่าเป็นอย่างไร
แล้วหาทางแก้ไขนอกเหนือจากการที่เราจะทำให้เกิดสิ่งที่ดีงาม
เพราะท่านได้แถลงไว้ในนโยบายตั้งแต่ต้นนะครับว่า
คณะรัฐมนตรีขอแถลงนโยบายต่อรัฐสภา
ให้ทราบถึงเจตนารมณ์ยุทธศาสตร์และนโยบายของรัฐบาล
มุ่งมั่นจะสร้างความสามัคคีปรองดอง
ย้ำนะครับ มุ่งมั่นสร้างความสามัคคีปรองดอง
ให้เกิดขึ้นในสังคมไทยซึ่งจะนำไปสู่ความร่วมมือกัน
ในการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและการเมืองการปกครองของประเทศ
ก้าวหน้าเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนชาวไทย
อันนี้เป็นอารมณ์ระบบเบื้องต้น ผมประทับใจว่า
ความสามัคคีปรองดอง มันจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อ
ขอย้ำเรื่องนี้ไว้ตรงนี้ครับท่านประธานที่เคารพครับ
ซึ่งผมก็ ตรวจสอบนโยบายด้วยความตั้งใจเพราะเป็นเรื่องซึ่งสำคัญ
ผมขอให้เราได้ดูตัวเลขอะไรนิดหนึ่ง
แต่คุณค่าของ เจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบ นี้ มากกว่า ของท่าน
หลายสิบหลายร้อยหลายพันหลายหมื่นหลายแสนหลายล้านเท่า
คือชีวิตที่เสียไป ในภาคใต้ จากสถานการณ์ความไม่สงบ

ผมให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ เพราะเราพูดถึงงบประมาณ
เท่าไหร่ก็ตาม มันไม่มีความหมายเท่ากับชีวิตคนหนึ่งคน
เห็นไหมครับ ตำรวจน้ำดีเสียชีวิตหนึ่งคนที่นครปฐม

แต่ความจริงแล้ว หลังจากที่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งท่านนายกรัฐมนตรี
ตำรวจน้ำดีในจังหวัดปัตตานี เสียชีวิต สี่คน
อาจจะไม่เป็นข่าวทั่วไป
แต่ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่จึงต้องตรวจดูว่า
สถานการณ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้รัฐบาลมีนโยบายอย่างไร
ทั้งหมด สิบสี่ หน้า

คงมีในหมวดของภาคผนวก
ทั้งสิบสี่หน้านี้ไม่มีเลย

เป็นครั้งแรกนับแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นต้นมา
ที่นโยบายความสงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่มีการพูดถึงในนโยบาย

ถึงวันที่รับสนอง มีพระบรมราชโองเกล้าแต่งตั้งท่านครั้งหนึ่งเล็กน้อย
แต่นโยบายถ้าเราเห็นว่าเรื่องที่สำคัญ

คงมีอยู่ในภาคผนวก
ซึ่งก็คือยุทธศาสตร์ชาติ

ที่มาลอกมาลงเอาไว้

ผมต้องกลับเรียนท่านยกเรื่องนี้ว่าความสูญเสียหนึ่งคนมันยิ่งใหญ่
ทำอย่างไร เรา ไม่ให้เกิดความสูญเสีย
ผมว่าสิ่งที่เราต้องรู้ก็คือว่า แม้ท่านจะย้ำเรื่องหลัก
หลักนิติธรรมที่เข้มเข้มแข็ง ไว้ในหลายจุดในนโยบายก็ตาม
แต่มันไม่มีความอบอุ่นขึ้นถ้าหากว่าเราไม่เห็นข้อมูลชัดเจนว่า
ท่านคิดจะแก้ปัญหาในพื้นที่นั้นด้วยวิธีใด
ผมต้องกลับเรียนว่า ยินดีที่พวกเราได้พูดเรื่องนี้
เรื่องของ หลักนิติธรรม ที่เข้มข้นที่เข้มแข็ง
เพราะหลักนี้นะครับคือที่มาของปัญหา
ถ้าเรายึดหลักนิติธรรมในการบริหารบ้านเมืองตั้งแต่ต้น
ปัญหาภาคใต้ที่เราสูญเสียไป เจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบ คนเนี่ย

จริงอยู่ภาคใต้มีวิกฤตมาตั้งแต่อดีต ตั้งแต่สมัยก่อน
แต่ทุกอย่างก็มีความคลี่คลาย เช่น รัฐประศาสโนบาย หก ข้อของรัชกาลที่ หก
เช่น การที่ในหลวงเรารัชกาลที่เก้าเสด็จประทับในพื้นที่ สี่สิบ กว่าปี
ความเป็นอันหนึ่งเดียวของพี่น้องพุทธมุสลิม ไม่มีใครมีปัญหา
คนพุทธไปมัสยิดได้ คนมุสลิมไปวัดได้
พระออกบิณฑบาตไม่ต้องมีทหารนำหน้า

วันที่ เจ็ด เมษายน
มีระเบิดที่สถานีรถไฟหาดใหญ่
วันที่ แปด เมษายน
นายกรรมตรีไปเยี่ยมเหตุการณ์

เมษายนสองร้อยสี่สิบสี่นี่แหละครับ
เป็นจุดเริ่มต้นนโยบายแก้ปัญหาภาคใต้

ด้วยการละเมิดหลักนิติธรรม

คนร้ายไม่เกินยี่สิบคน
จัดการเสียเดือนละสิบคน

นี่คือจุดเริ่มต้นของการละเมิดหลักนิติธรรม
คำว่าจัดการท่านเข้าใจดี
ความจริงแล้วในช่วงที่มีการจัดการนั้น
ผมแม้จะเป็นคนภาคใต้ก็ตาม
แต่ไม่ได้ลงไปในพื้นที่สามจังหวัดบ่อยนัก
วันหนึ่งเข้าไปงานราชการ
และคนที่อยู่ในห้องนี้ท่านหนึ่ง
ท่านวุฒิสมาชิกอนุศาสตร์ สุวรรณมงคล อยู่ด้วย

ชาวบ้านบอกว่ายิงกันในซอย

ในซอยที่สอง ถนนนาเกลือ

ศพกองอยู่ที่ในกลางห้อง
อีกศพหนึ่งกระโดดกำแพงหนีอยู่ข้างกำแพง

เจ้าหน้าที่กำลังรอหมอชนะสูตรพลิกศพ
แต่มันเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ว่าเพิ่งเกิดเหตุหยกหยกทำไม
อดีตนายกชวนหลีกภัยมายืนดูอยู่ มันเป็นเหตุการณ์บังเอิญจริงๆ แต่นั่นคือส่วนที่ย้ำให้เห็นว่ากระบวนการจัดการแค่เดือนละสิบคน ได้เกิดขึ้น อะไรที่เกิดขึ้นครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ องค์กรใหม่ไม่ใช่ปูโล ไม่ใช่ บี อาร์ เอ็น ผมต้องกราบเรียนประธานด้วยความเคารพว่า ถึงไม่ได้เกิดบ้านเดียวกับท่าน
แต่ผมจอยพื้นที่นั้นตั้งแต่เรียนธรรมศาสตร์นะครับ
ผมไปในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ตั้งแต่เรียนธรรมศาสตร์แล้ว
ศึกษาประวัติศาสตร์ด้วยความสนใจ
วันที่เห็นศพสามศพก็รู้ว่ากระบวนการละเมิดหลักนิติธรรมอย่างรุนแรงได้เกิดขึ้น
ทดสอบอยู่สามปี ปล้นปืนที่นั่นนิดที่นี่หน่อย
จนถึง สิบสอง จนถึงสี่ มกราคม

วันที่สิบสองเมษายน

คือการปล้นค่ายปิเหล็ง
เราทุกคนในที่นี้รู้กัน
เป็นครั้งแรกของการปล้นอาวุธสงครามจากค่ายทหาร

อาวุธสงครามหลากหลายชนิดรวมทั้งหมด สี่ร้อยสิบสาม กระบอก
อาวุธนั้นแหละครับที่คนร้ายใช้ทำร้ายชาวบ้าน
ไม่เสียคือแพทย์ และนักการเมือง
นี่คือที่มาของหลักธรรมาภิบาลที่เข้มแข็งได้ขาดหายไป
แต่ในความเห็นเครื่องหลักพยาบาลที่สมาชิกได้พูดกันมาทั้งหมดนั้น
ความเห็นสอดคล้องกันว่าต้องปฏิบัติโดยเสมอหน้ากัน
แต่ข้อที่ผมตั้งข้อสังเกตนั้น มันไปไกลกว่านั้นครับ

เราต้องเข้าใจว่ารัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ มาตราสาม
อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย
พระมหากษัตริย์ทรงใช้อำนาจนิติบัญญัติ ทางรัฐสภา
อำนาจบริหารทางคณะรัฐมนตรี อำนาจตุลาการทางศาล

ได้เพิ่มวักสองขึ้นว่าองค์กรเหล่านั้น
ในการบ้านเมืองต้องยึดหลักนิติธรรม
ทำไมต้องเขียนให้เปลืองกระดาษอีกสองบรรทัดขวา
ในเมื่อทุกคนต้องเคารพหลักนิติธรรมอยู่แล้ว
ต้องเขียนเช่นนี้เพราะระหว่างใช้รัฐธรรมนูญปี
ที่ว่าเป็นรัฐมนุนที่ดีฉบับหนึ่ง
มีการละเมิดหลักนิติธรรมอย่างรุนแรง
นั่นคือ เราไม่ได้ใช้กระบวนการบริหารราชการแผ่นดิน
ตามหลักอำนาจธิปไตยสามอำนาจ
กลับไปใช้อำนาจตุลาการ ครับขอขอขอไปท่านชวนครับ
จัดการได้เดือนละยี่สิบคน เดือนละสิบคน ครับเชิญครับ
ค่ะท่านประธานคะดิฉันนางสาวรินทิพรวรินทร์วัชรโรจน์
สมาชิกสภาพผู้แทนแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยค่ะ
ขออนุญาตประท้วงผู้อภิปรายตามข้อบังคับมาตรา สี่สิบห้า ค่ะ
เพราะมีการพูดจาส่อเสียดและไม่อยู่ในประเด็นที่กำลังอภิปราย
เรื่องคำแถลงในแนวนโยบายของรัฐบาลในวันนี้ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ เกิดขึ้นมาเป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ
การพูดเรื่องนี้ซ้ำไปซ้ำมาใน สภาแห่งนี้ซึ่งไม่ใช่ครั้งแรกค่ะที่ผู้อภิปราย ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะท่านประธาน
ท่านพูด ลึกไปมาก ตามที่ผู้ประท้วงครับ ครับท่านประธานที่เคารพครับ ขอขอให้ท่านเข้าอยู่ใน
มันเป็นความจริงที่เราต้องยอมรับนะครับ ถ้าเราจะแก้ปัญหา
เพราะในที่สุด การที่ฝ่ายบริหารเป็นผู้ตัดสินเองแทนศาล
ด้วยการสั่งจัดการได้เดือนละสิบคน
เป็นที่มาที่ทำให้ต้องแก้รัฐธรรมนูญเพิ่มเติมในมาตราสามวรรคสองขึ้นมา
และสำคัญที่สุดก็คือว่าผลพวงนั้นยังปรากฏทุกวันนี้
ผมกราบเรียนท่านประธานเพราะว่าผมเชื่อว่าท่านนายกรัฐมนตรีตั้งใจแก้ปัญหา
จริงอยู่เราไม่สามารถประเมินตัวเลขได้ว่าเราจะลดผู้เสียชีวิตเท่าไหร่
แต่เราต้องพยายามทำให้ได้ครับ และคำแนะนำที่ดีที่สุด
ในช่วงเวลาที่วิกฤตเกิดขึ้นนั้นคือ
พระบรมราโชวาทในหลวง ที่ทรงแนะนำว่า เข้าใจเข้าถึงพัฒนา
กล่าวคือเราจะไปใช้วิธีการ แก้แค้นด้วยวิธีการนอกกฎหมาย
อาจจะสะใจสำหรับคนบางกลุ่ม
แต่มันเป็นที่มาของปัญหา ดังนั้นเราจำเป็นต้องยึดว่า
พุทธทำผิดก็ ตำรวจสอบอัยการฟ้องศาลตัดสิน
สลินทำผิดก็เช่นเดียวกันตำรวจสอบอายการฟ้องสารตัดสิน
อย่าให้ฝ่ายบริหารตัดสินเองว่า ตายเสียเดือนละสิบคน
ซึ่งผมก็ดีใจที่เขียนไว้แต่วิตกว่า

ถ้าเราไม่รู้ความจริงว่ามันเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
อันมีผลมาทุกวันนี้ครับ
มีผลมาจนทุกวันนี้จากนโยบายที่ผิดพลาดในวันที่ ในวันที่ แปด แปด เมษายน สอง

แม้กระทั่งเมื่อมีโปรดเกล้าแต่งตั้งท่านนายกรัฐมนตรี

ในตำรวจน้ำดีของเราก็เสียชีวิตไปสี่คนที่ปัตตานี

ด้วยยุทธเข้าใจเข้าถึงพัฒนา
ไม่มีอะไรที่ดีกว่านี้

แล้วเข้าใจพื้นที่

ในที่สุดเราสามารถที่จะคลี่คลายปัญหาได้

ผมก็ถือโอกาสนี้ขอบพระคุณท่านประธาน

สำหรับทุกคนที่ตั้งใจทำงาน

แล้วท่านนายกก็จะปลอดภัยเมื่อครบสี่ปีหรือไม่ครบก็ตาม
โดยไม่ต้องติดคุกอันเกิดจากทุจริต
ไม่เป็นอยู่ในกลุ่มโคตรโกงโกงทั้งโคตร
ขออวยพรให้ท่านประสบความสำเร็จครับ ขอบพระคุณครับ